สวัสดีครับกีฬาวันนี้นะครับเราจะพูดถึงการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกกันก่อนครับ
ซึ่งสามารถเก็บสามแต้มแรกในซีซั่นนี้สำเร็จครับ
รองแชมป์ไทยลีกสองฤดูกาลก่อนครับทั้งสองทีมยังไม่ชนะใครนะครับ
สกิดบอลจังหวะนี้ไม่ต้องตามซ้ำเลยครับเพราะบอลหลุดเข้าประตูไปเลย
หลังจากที่เล่นอยู่กับสุโขทัยมาสองฤดูกาลได้ครับ
นอกกรอบเขตโทษครับยิงเต็มเต็ม หนึ่งหนึ่งเกมยังแลกกันสนุกครับ
มงคลผ่านเข้ามาโอ้โหมงเหมือนยิงเลยครับ
เขาได้ประตูไล่มาสองต่อสามจากลูกโมงของณัฐพลเทพอุทัย
และจังหวะนี้ครับอองทูทำประตูอีกแล้วครับ
แล้วเลือกยิงเสาแรกครับหนีเป็น สี่สอง นาที เจ็ดสิบ
เก็บสามแต้มคว้าชัยนัดแรกของซีซั่นนี้ได้สำเร็จครับ สี่ประตูต่อสองนะครับ
วันนี้ครับมีเตะกันอีกสี่คู่
คู่แรกครับราชนาวีเจอสุพรรณบุรีนะครับ
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีชนบุรีพบบางกอกกราสนะครับ สิบแปดนาฬิกา